ไปที่จังหวัดสิงห์บุรีกันหน่อยไปดูประเพณีที่ว่ามีเพียงหนึ่งเดียว
ในจังหวัดสิงห์บุรีกับประเพณีที่มีชื่อยาวหน่อย
ชื่อว่าบุญท้องถิ่นฟื้นฟูทอดผ้าป่าผีตายให้กับผีไร้ญาติครับ
คุณคะดิฉันขอชื่ออีกทีนึง

ถ้าไม่ก้มอ่านแล้วก็อ่านไม่ถูก

ประเพณีบุญท้องถิ่นฟื้นฟูทอดผ้าป่าผีตายให้กับผีไร้ญาติ

ไปที่วัดกลางพรมนครที่ตั้งอยู่ที่หมู่เก้าตำบลต้นโพอำเภอ
เมืองจังหวัดสิงห์บุรีชาวบ้านเขามากันทำพิธีแบบนี้
ถ้าชื่อก็บอกไปแล้วคงไม่ต้องอ่านซ้ำเลยเนาะชื่อมันยาว อะบุญท้องถิ่นฟื้นฟูทอดผ้าป่า อีกรอบได้ไหม
ผีตายให้กับผีไร้ญาติ ก็คือทอดผ้าป่าผีตาย อารมณ์ประมาณนั้นแต่อุทิศส่วนกุศลให้กับผีไร้ญาติด้วย
ผู้ชมพิธีนี้เขาจะจัดขึ้นหลังเทศกาลวันลอยกระทงต่อเนื่องกันไปเลยอะเนาะชาวบ้านเขาจะนำหุ่นฟางรูปผีลักษณะต่าง
พร้อมกับกองผ้าป่ามาถวายให้กับทางวัดแบบนี้
แล้วจะมีการรำวงด้วยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูว่างานนี้เนี่ยไม่ธรรมดาสนุกสนานด้วย

รำวงกันแบบนี้รำเข้าวัดกันไปเลย
แล้วก็มีการแห่ตุ๊กตาผีไปรอบวัด
ตุ๊กตาใหญ่เนี่ยเห็นไหม

เขาก็จะนำตุ๊กตาเนี่ยนะฮะพอแห่เสร็จแล้วนะ

กลัวจะไม่ช้ากลัวแต่จะวิ่งเร็วแหละ
คุณผู้ชมฮะพอไปไว้ที่ป่าช้านะก็จะให้พระพิสุสามเณร
เขาทำการชักผ้าป่าไปครองนั่นเองครับ
เพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับสัมภเวษีหรือว่าผีรายญาติ

โดยทางพระท่านนะครับก็คือพระสมุนฤทธิ์ท่านเล่าว่า
ประเพณีนี้เนี่ยมันเกือบจะเลือนหายไปจากสิงห์บุรีแล้วนะ
บอกเลยว่าหายากมาก
ทางคณะสงฆ์และชาวบ้านจึงจัดกันมาและปฏิบัติกันมาอย่างช้านานแล้ว
แต่อาจจะมีบางปีอย่างปีก่อนที่ติดโควิด

เขาบอกว่าจัดกิจกรรมแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นการทำบุญให้แบบหลายวัดด้วยเพราะภาพ
ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาเอามาให้เนี่ยเดี๋ยวจะไปส่งมอบต่อให้กับอีกเจ็ดวัดในพื้นที่ครับ ค่ะ อนุโมทนาสาธุกันด้วยนะก็คือเป็นการทำบุญให้กับผีไร้ญาติในป่า